คุณผู้ชมยังอยู่ที่ทางฝั่งภาคใต้นะคะ

ปกติแล้วเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยชอบช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ก็ซื้อของก็ต้องมีปรายศนีย์พัสดุอะไรมาส่งที่บ้าน
ถูกแต่ทีนี้เขาก็มักจะย้ำเตือนกันบ่อย
อย่าสั่งซื้อของมีค่าผ่านทางออนไลน์
เพราะว่าคือตั้งแต่ระหว่างทางมาจนถึงมือเราเนี่ยเราไม่รู้เลย

แต่บางทีมันมีทำประกันเวลาส่งไปรษณีย์ของมีค่าอะไรแบบ นี้ ใช่อืม
ซึ่งล่าสุดนี่แหละค่ะสาวสุราธานีเขาสั่งทำแหวนเพชร

สั่งมา สามสี่ ครั้งแล้วก็ส่งถึงมือก็ปลอดภัยทุกครั้ง
เพราะว่าไปรับด้วยตัวเองแจ้งเอาไว้แล้ว
แต่มาคราวนี้ค่ะปรากฏว่าล่าสุดที่สั่งไป
ตอนไปรับของเนี่ยเขาบอกว่า

พนักงานยื่นกล่องมาให้เนี่ยนะคะ

มีรอยกรีดเป็นทางยาวเลย
ตกใจพอเปิดเช็คดูเท่านั้นแหละ

นางสาวรุ่งอรุณอุดมการเกษตรวัยสามสิบเก้าปีผู้เสียหายคนนี้
ก็เลยนำหลักฐานที่เป็นทั้งกล่องพัสดุปรายศนีย์ถูกกรีดแบบนี้เลยค่ะด้านข้าง
เห็นเป็นรูโหวเลยแต่ตอนยื่นเขายื่นมาทางนี้ไง
ก็เลยไม่ได้เอกใจปรากฏว่าด้านหลังถูกกรีดไป
เธอก็นำกล่องเจ้าปัญหานี้รวมถึงบันทึกประจำวันร้องเรียน
ที่ไปแจ้งความกับตำรวจไว้เอามาให้สื่อมวลชนดู
บอกว่ากล่องพัสดุปรายศนีย์ที่ร้านจำหน่ายเพชรที่จังหวัดเพชรบุรีส่งมา
มันมีรอยกรีดจริงแล้วของเธอก็หายไป
ทิ้งไว้เพียงแค่กล่องแหวนเพชรและใบรับรองจากร้าน

กล่องแหวนยังอยู่ มีกล่องแต่ไม่มีแหวน

ผู้เสียหายนะคะหรือว่านางสาวรุ่งอรุณบอกว่า
สั่งทำแหวนเพชรจากร้านนี้เป็นร้านประจำที่จังหวัดเพชรบุรี
ทีนี้ระบุไว้แล้วด้วยว่าต้องให้ไปรับของด้วยตัวเอง
ทางร้านเขาก็ป้องกันไว้ชั้นหนึ่งนะคะ
ให้ไปรับของด้วยตัวเองป้องกันการศูนย์หาย
ซึ่งทางร้านบอกว่าส่งไปเนี่ยสิบเก้ามกราคม
นางสาวรั่วอรุณเดินทางไปรับ ยี่สิบสอง มกราคม
อย่างที่บอกตอนรับฝั่งที่เขายื่นมามันปิดสนิท
กลับไปถึงบ้านถึงได้เห็นว่าอ้าวด้านหลังมันโดนกรีดค่ะ แล้วรถพี่จอดขวางไว้พี่ก็รีบพี่ก็วิ่งไปที่รถ มีใบรับรอง เราไม่ได้เอะใจแต่เราเอะใจนิดนึงแวบเดียวว่าทำไมไม่มีเชือกตอนที่ว่าพี่รับมานะแต่ด้วยความที่พี่จอดรถขวาง
เขากลัวรถไปรษณีย์เขาจะออกพี่จอดหน้าอยู่อยู่หน้ารถไปรษณีย์เลยไงเพราะมันเต็มที่จอดรถวันนั้นอะ พี่ก็เลยรีบวิ่งไปที่รถพอพี่ไปที่รถพี่วางกล่องไว้ที่บนรถแล้วพี่ทำท่าจะขับรถเคลื่อนไปได้นิดเดียวพี่ก็เลยหยิบกล่องมาพลิกดู
ใจหายแล้วพี่ก็เลยจอดรถตรงนั้นเลย แต่ตอนส่งนี่เราไม่เห็น ไม่เห็นเขาส่งมาทางด้านที่ไม่มีรอยกรีดอะค่ะ ใช่เขาส่งมาด้านนั้น
แต่พี่ว่าจริงแล้วเขาจับกล่องไม่แต่เราอะ

ก็เลยว่าคุณจะไม่เห็นจะเหรอ

หลังจากที่นำกล่องพัสดุไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
ได้รับคำตอบมาบอกว่า
ทางปรายศนีย์จะรับชดใช้ให้ได้ไม่เกิน สองพัน บาทเท่านั้น
แล้วก็แนะนำเธอบอกว่าครั้งต่อไป
เธอควรจะทำประกันทรัพย์สินก่อนส่งทางปรายศนีย์นะ

ซึ่งนางสาวร่วงนี้ก็บอกว่ามันไม่ถูกต้องหรือเปล่า
เพราะว่าสิ่งของที่จัดส่งทางปรายศนีย์มันไม่ควรจะหายนะ

เธอก็สั่งทำแหวนเพชรแล้วก็จัดส่งทางปรายศนีย์แบบนี้
มา สามสี่ ครั้งแล้วไม่เคยมีปัญหาเลย
ทำไมมันถึงเกิดปัญหามาในครั้งนี้
ร้อนไปถึงทางนายวิโรธใจห้าวนะคะผู้จัดการไปรษณีย์สุราธานี
เขาบอกเลยว่าทางปรายศนีย์เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ตอนนี้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ร่วมมือกับตำรวจ
ในการตรวจสอบเรื่องการจัดส่งปรายศนีย์ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางแล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนที่จะเกิดเหตุ
แต่ก็อย่างที่บอกทางปรายศนีย์เองเขาก็มีมาตรการเหมือนกัน
จริงเวลาไปส่งของเนี่ยเขาก็จะมีป้ายติดเอาไว้ว่า
ไม่แนะนำให้ส่งของมีค่าเพราะว่ามันเป็นอันตรายถ้าจะสูญหาย
แล้วก็เรื่องของการชดใช้เนี่ยก็เป็นตามระเบียบเขา

ใช่คือทางปรายศนีย์เขาชี้แจงแบบนี้นะคะ
พัสดุปรายศนีย์ชดใช้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
จดหมายลงทะเบียนชดใช้ไม่เกินสามร้อยบาท
แต่ถ้าเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงอะค่ะ
วงเงินประกันสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาท

ก็คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาเปิดพัสดุของคนส่งคนรับแบบนี้ค่ะ
ใช่คืออันนี้การกรีดแบบนี้และการเหลือกล่องแหวนเพชรไว้ให้เนี่ย

ว่าใครเป็นคนก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
หรือว่ามันไปผิดพลาดช่วงส่งตรงไหนยังไงเนี่ย
ค่ะ หมายถึงว่าพี่ให้ถ่ายรูปอะไรได้แต่ว่า
งั้นมันก็จะสะท้อนเรื่องของความไม่เชื่อมั่นในการส่งพัสดุทางปรายศนีย์
ว่าถ้าพูดตรงคือปรายศนีย์เนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ของปรายศนีย์ทั้งหมดในตั้งแต่ขั้นตอนต้นที่อะ

เขาก็ต้องตรวจต้องเช็ควัดน้ำหนักมีการลงทะเบียนอะไรเรียบร้อย

แล้วก็ไปส่งให้ถึงปลายทางที่ปรายศนีย์ปลายทางอีกทีนึง
ดังนั้นเนี่ยไอ้ร่องรอยการกรีดการเปิดเนี่ยต้องหามา

อืมอาจจะเป็นเพราะว่าเคยส่งมาแล้วสองครั้ง
หรือเปล่า จำได้ หรือเปล่า เออ